หิวไม่ไหวงั้นไปต่อเลยที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ
กาดต้นพยอมหรือว่าตลาดต้นพยอมที่นี่ฮอตฮิตมาก
เพราะว่าในช่วงวันหยุดยาวเนี่ยนักท่องเที่ยวเขาแวะซื้อของฝากติดไม้ติดมือกลับบ้าน
และบอกเลยว่าสิ่งที่ขายดีก็คือนี่ไส้อัวน้ำพริกหนุ่มแคปหมู
ไปที่กาดต้นพยอมนี่นะเวลาจะกลับบ้านแบบไปเที่ยวกรุงเทพอะ
มีนักท่องเที่ยวเนี่ยแวะเวียนมาเลือกซื้อของเพื่อกลับไปให้ครอบครัวกัน
คือวันหยุดยาวเขาไปเที่ยวกันมาจะกลับก็ต้องแวะซื้อของฝากติดไม้ติดมือกันเนาะ
ส่วนของที่นักท่องเที่ยวนิยมเลือกซื้อก็คงจะเป็น
ของพื้นเมืองอย่างเช่นอย่างเช่นไส้อะไร
ไส้ไส้ ไส้ลื้อไส้ลื้อ
ไส้หรือไม่มีมีแต่ไส้อัวไส้หรือไส้อัวเลยล่ะ

น้ำพริกน้ำพริก น้ำพริกผู้ชายอายุ น้ำพริกอะไร
ยี่สิบห้า น้ำพริกน้ำพริกวัยรุ่น
ไม่ใช่น้ำพริกหนุ่มสิปะโถมันมีน้ำพริกวัยรุ่นที่ไหนล่ะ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
เป็นของยอดฮิตเลยนะเวลาเราไปเชียงใหม่เราต้องซื้อมา
คุณป้าลาวัลหินจันทร์เจ้าของร้านบอกว่าช่วงวันหยุดยาว
มีนักท่องเที่ยวแวะเข้ามาเลือกซื้อของฝากกันอย่างต่อเนื่อง
โดยของฝากยอดฮิตก็คือไส้อัวนะคะ
ไส้อัวเนี่ยจะขายอยู่ที่กิโลกรัมละสี่ร้อยสี่สิบบาท
แคปหมูกิโลกรัมละหกร้อยบาท

แล้วที่นี่เขามีขายน้ำพริกแบบทั้งเป็นกระปุก

ใช่ขายกิโลกรัมละสองร้อยสี่สิบบาทนะคะ
ดิฉันไปดิฉันชอบซื้อไอ้แคปหมูที่ติดมัน

อันนั้นอร่อย

แล้วคุณรู้ไหมคือเขาจะทอดใหม่เลยตรงนั้น
แล้วแต่ละร้านเขาจะให้ชิมให้ชิมกัน
คืออย่างนี้นะเดี๋ยวร้านอื่นที่เขาขายตรงนี้จะน้อยใจ

จริงร้านอื่นเขาก็อร่อยแหละแต่รสชาติมันจะแตกต่างกันอยู่นิดนึง

ซื้อสิซื้อสิน้องใบตองต้องซื้อหน่อยเดี๋ยวแม่ค้าเขาว่าเอา

เขาบอกว่านักท่องเที่ยวจากแบบว่าจังหวัดอื่นเนี่ยแวะมาที่นี่ในช่วงวันหยุดยาว
ก็เลยทำให้ยอดขายเพิ่มขึ้นจากช่วงเดิมหลายเท่าตัวเลย
จริงที่นี่มีอีกนะมีพวกผลไม้อบแห้งอะไรอย่างนี้

แล้วก็ชิมได้อย่างที่คุณชนะบอกแหละว่า
แม่ค้าเนี่ยเขาไม่ได้แบบว่าห้ามอะไร

ถ้าคุณชอบรสชาติของร้านไหน

คือผมว่าหลายคนอะอ่า

เพื่อที่จะเอาขึ้นเครื่องได้อย่างสะดวก
แม่ค้าเขาก็พร้อมบริการให้นะครับ
ใช่แล้วค่ะดิฉันซื้อสองรังอะไปกลับบ้านยังไงอะ เดี๋ยวนะคุณซื้อสองลังเนี่ยไม่ได้